พอดูเรื่องของหวยหวยแล้วมาดูความโชคดี
มาเจอคนโชคดีกันหน่อยเมื่อวานนี้มีหลายคนเหมือนกันนะคะ
เราก็รวบรวมเอาไว้ในเช้าสดใสคนแรกค่ะ
เป็นชาวจังหวัดสมุทรสาครนะคะเป็นพระลูกวัดค่ะ
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งไปนะคะส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ด
มีคนโชคดีเหมือนกันนะคะเป็นสาวใหญ่
ตอนนี้กลายเป็นเศรษฐีในพริบตาเพราะว่าถูกไปสามคู่
เบาสิบแปดล้าน เบาอยากจะฉีกสักหนึ่งส่วนสี่ นี่เบาแล้วนะ
ขอสักนิดหนึ่งสองล้านก็ยังดีนะ
ผู้โชคดีกลายเป็นเศรษฐีใหม่คือนางสุนงเอียงหลง
อายุห้าสิบห้าปีบ้านโนนจำปาตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
พอถูกแล้วตามระเบียบต้องเข้าแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำ
ไว้เป็นหลักฐานที่สภ.เกษตรวิสัยว่าถูกลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่ง สามคู่ สิบแปด ล้านบาทนะคะ
ซึ่งตำรวจก็ได้ถ่ายเอกสารลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยค่ะ
ผู้โชคดีรายนี้ซื้อมาจากหมายเลขโทรศัพท์ของตัวเอง
ท้ายสามตัวตั้งหลักไว้หก
จากสามีฝันเมื่อกลางคืนเดือนที่ผ่านมาบอกว่าหวยออก
ฝันตรงๆอย่างนี้เลย ฝันว่าหวยออก
หกแปดสี่ โอ้โหคือไม่ต้องตีไม่ต้องอะไรเลยเหรอ
อย่างนี้เลยเอาเลขสามตัวเป็นหลักแล้วก็ออกไปซื้อเลยนะคะ
แต่ว่าตามมาตั้งแต่งวดที่แล้ว งวดที่แล้วนี่ไม่ออกขอตามอีกสักรอบสักรอบนะคะ
สรุปถูกกลายเป็นเศรษฐีใหม่ไปเลยค่ะ
อย่างนี้ต้องแบ่งให้สามีสัก สิบห้า ล้านนะค่าฝันนะคะ

แต่เขาก็ต้องแบ่งกันครึ่งหนึ่งอยู่แล้วไหมเขาก็อยู่ด้วยกันเนอะ
เขาอยู่ด้วยกันช่วยกันใช้นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งรายนะคะคือพระประวิทย์เตชะพโลอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นพระลูกวัดชีผ้าขาวตำบลท่าจีนอำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะ
บวชมาหลายพรรษาแล้วนะคะ
หลวงพี่ผู้โชคดีบอกว่าก็มีการซื้อลอตเตอรี่อยู่บ้างนะคะ
แต่ว่าคราวนี้ก่อนที่จะถูกรางวัลนี้ไป เขย่าติ้ว ภายในวัดนะคะ
ก็ได้เลขมาแปดสี่ก็เลยคิดว่า ซื้อไว้เฉยนะคะ
แต่ปรากฏว่าไม่มีเพราะว่าตอนแรกนี่ไปหาเลขเจ็ดแปด
แม่ค้าก็เลยยื่นหกแปดสี่มาให้ก็เลยซื้อไปคู่เดียวซื้อช่วยแม่ค้า
ซื้อเลขอื่นมาเลขอื่นก็ซื้อมาด้วยช่วยแม่ค้าไปนะคะ
แต่ว่าที่ถูกนี่มีถูกคู่เดียวก็บอกว่าท่านก็บอกว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ
ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยนะคะ
สำหรับเงินรางวัลนะคะจะไปฝากธนาคารไว้นะคะ

ก็อาจจะเอาไปมอบให้ญาติสำหรับเป็นทุนการศึกษาให้กับบรรดาหลานทั้งหลายนะคะ
ก็ถือว่าเป็นคนโชคดีในงวดนี้
ใครที่โชคยังไม่ดีก็ไม่เป็นไรสู้กันต่อไป
ฝันกันต่อไปตามกันต่อไป

ใครที่ตามต้นไม้เมื่อสักครู่ที่ไฟไหม้ไปตามหาต้นใหม่ค่ะ